วันนี้วันเด็กเพราะฉะนั้นมาทำตัวเป็นเด็กกันหน่อย
มนิดค่ะสวมชุดมัสคอตนะคะเป็นมิกกี้เมาส์

ไปชื่นชมความงามกันทั้งภายใน
ไปมอบความสุขให้กับน้องหนูที่กำลังป่วยค่ะ
สวมชุดมาสคอตค่ะมินิเมาส์นะคะแบบไม่ห่วงสวยกันเลยทีเดียว
ไม่ห่วงร้อนเพราะว่าชุดนี้เนี่ยคือถ้าใส่แล้วมันร้อนมากนะข้างใน
ตั้งใจจะไปมอบของให้กับน้องค่ะ
สร้างรอยยิ้มให้กับน้องหนูกันเพียบเลย
แล้วก็ผู้ปกครองที่อยู่ในโรงพยาบาลด้วยนะคะ
สมกับเป็นนักแสดงนางฟ้าจิตอาสาตัวจริงเลยนะคะ

เห็นแบบนี้แล้วก็ดีใจแทนน้องนะคะ
นางเอกเบอร์ต้นของเมืองไทยนะครับ
กลายร่างเป็นมินิเมาส์นะคะน่ารัก

เด็กน่าจะจดจำไปอีกนานเลยนะจ๊ะ